ที่นี่เขากำลังฉลองสมาชิกใหม่นะครับ
พาไปที่จังหวัดชนบุรี
โอ้โหนี่แหละครับกำลังชัยโยโหฮี

ไปดูว่ามันแคระมันตัวเล็กยังไงแล้วก็มันน่ารักขนาดไหนครับ

เพลงนี้เป็นเพลงที่มันมีงูโผล่ใช่ไหม

ไม่ได้เห็นมันเต้นแบบกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บอะ

นึกว่าเต้นตามจังหวะเพลง ไม่ได้มันเต้นโถเอ้ย

ปุ๊บเดี๋ยวจะเต้นเลยเหรอ โอขาแดนซะด้วย เอาละครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
คือฮิปโปโปเตมัสแคระนะครับซึ่งเป็นเพศเมียตัวนี้เนี่ย
เป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเกิดจากคุณพ่อแรมโบชื่อ
โบ้นะ แรปโบ้อายุ สี่สิบ ปี และคุณแม่ก็คือโจนาอายุ สิบสี่ ปี คุณพ่อชื่อแรปโบ้
โจน่ากับแรปโบเดี๋ยวคิดชื่อลูกก่อน ใช่ครับโดยเขาบอกว่าคุณแม่โจน่าเนี่ยนะครับ
เป็นแม่ลูกดกตัวหนึ่งเลยให้ลูกมาแล้วสี่ตัวตัวนี้เป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับ
เจ้าลูกฮิปโปตัวนี้เขาบอกว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดี
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับก็ได้เชิญให้นักท่องเที่ยวที่มีส่วนร่วม
เนี่ยนะครับไปร่วมเที่ยวร่วมชมที่นั่นก็ให้มีส่วนร่วมในการโหวตเลือกชื่อ
ที่พนักงานเลี้ยงมาเอาที่พนักงานเลือกมาขออภัยโอ้โห
เขาเลือกมากี่ชื่อคุณ มีชื่อลำไยหายทองคำ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีหายทองคำเหรอ
ไยเฉยชื่อลำไยเห็นไหมกับลำไยกำลังฮิตเลย
แล้วก็ชื่อผัดไทย ชื่อพะโล ชื่อทุเรียน ผัดไทย พะโล้นี่เหมือนมาก ทุเรียน
สี่ชื่อนี้เอาไปเลือกกัน ไม่มีอีกชื่อหนึ่งเหรอดิฉันตั้งไว้
ชื่ออะไรครับ แรปโจ้ แรปโจ้ ก็เอาชื่อพ่อชื่อแม่มาผสมกัน ชื่อขาหมูได้ไหม โจ้ โจโจแรปโจโจทีนี้แล้วมันไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆเอาแต่แรปอย่างเดียว
เออเอาไปตั้งชื่อกันนะครับไปโหวตกันว่าสี่ชื่อนี้ควรจะชื่ออะไรดีลำไยผัดไทยพะโล้ทุเรียนเออแต่ผมแนะนำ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

เตมัสโดยให้นักท่องเที่ยวเขียนชื่อและนามสกุลพร้อมกับหมายเลข

ก็สามารถโหวตกันได้ตั้งแต่ในวันนี้แหละครับ
จนถึงวันที่๒๑กรกฎาคมปี๒๕๖๐นะครับ

ชื่อของผู้ที่ถูกโหวตมากที่สุด
แล้วก็ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ไปเที่ยวชมแล้วก็ไปร่วมสนุกกับเขา